คือจริงๆ เวลาคนเรียกมาสัมภาษณ์รายการอะ

ในวันที่ออนเลือกที่จะก้าวเข้าไปในเวทีใหญ่
แล้วเขามาพูดว่าออนเป็นแค่นางงามเดินสาย
แต่ถ้าเขามาดูแล้วลึกๆจริงๆนางงามเดินสาย

ออนเริ่มวันแรกเหนือเชียงใหม่ออนจำได้เลย

วันที่สามออนกลับขึ้นไปกำแพงเพชรไปเหนือ

อีกวันหนึ่งวันสุดท้ายอ้อนลงไปใต้พัทลุง

แล้วก็ออนก็เห็นคนที่แบบเล่นของใส่คนอื่น
แต่ของเข้าตัวจังหวะที่ประกวดอยู่ดีเขาอ้วกออกมาเลยนะ
เจ็ดเวทีติดกันออนได้รองหนึ่งอย่างเดียวเจ็ดเวทีติดเลย

เออคุณตกรอบคุณจะโวยวายอะไร

สละเวลาในการขึ้นเวทีมาเจอผมนะฮะ

แล้วณตอนนี้ให้นิยามตัวเอง

ค่ะก็สวัสดีค่ะออนนะคะ

ก็จะขอเรียกว่าเป็นนางงามตัวแม่แล้วกันค่ะ

แต่ที่ออนไม่ชอบคือไม่ชอบเวลาคนอื่นพูดกับออนประโยคนี้
มันเหมือนเป็นการตีกรอบความ สามารถของออน อืม

แล้วเวลาผมเห็นบทสัมภาษณ์จะใช้นางงามเดินสาย

ออนไม่ชอบนะคะเปลี่ยนด้วย นะคะ เออ
เปลี่ยนด้วยนะทีมงานเราอย่าใช้นะคำนี้นะ
ทำมากี่ปีแล้วครับเป็นนางงาม

ใช่ คือต้องบอ กว่าได้เป็นเพราะว่าคนอื่นเขาเรียกเราแบบนั้นอืม

ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เรียกว่าเป็นนางงามตัวแม่
เออ แต่ว่าถ้าออนเริ่มเป็นนางงามจริงๆก็ประมาณอายุยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบ

ผมเชื่อว่า หก ปีนี้มันไม่ใช่ หก ปีที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ

เอาอย่างนี้รายการเราเล่าหมดแก้ว เราจะมีเครื่องดื่มมาให้ผมให้คุณออนคุณต้องเล่าเรื่องลับๆให้ผมให้คนดูฟังก่อนหมดแก้วครับ ค่ะค่ะ
รับรองว่าบทสนทนาวันนี้ ขมเปรี้ยว จิบหน่อย

แรงจริงใช่ไหมฉะนั้นค่อยๆนะ
จำได้ไหมครับว่านางงามคนไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้โหทำไมสวยจังวะอยากเป็นแบบนี้จังเลยมีบ้างไหมฮะ
จริงๆหลายคนนะคะ แต่ว่าคนที่ทำให้ออนเอ่อเป็นแรงบันดาลใจและทำให้ออนอยากเป็นเหมือนเขา

ช่เอาจริงๆมันเกิดไม่ทันหรอก เออ
แล้วชอบพี่เขาตรงที่แบบพอพี่เขาได้ตำแหน่งมาแล้วอะ พี่เขาใช้ตำแหน่งมีประโยชน์ จริงอืมอ๋อใช่

อันนั้นคือสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าคนจะจำเราได้ไม่ได้จำเราได้เพราะว่าเราได้ตำแหน่งวันนี้
เพราะว่าปีถัดไปมันก็ต้องมีคนได้ตำแหน่งนี้ มาแทนที่เราครับ
แต่คนจำเราได้จากสิ่งที่เราทำหลังจากที่เราได้ตำแหน่งมากกว่า
ที่เขาทำให้ออรู้สึกว่าแบบอุ๊ยอยากเป็นนางงามอะ
ระหว่างนี้ผมจะถามคำถามแบบ basic basic ก่อน

เอาก้าวแรกเลยก้าวแรกสู่การเป็นนางงามหรือประกวดพวกเนี้ยเริ่มเมื่อไหร่ฮะ
ตอนนั้นเริ่มตอนที่ออนอยู่มห้ามหกค่ะประมาณนั้น

ออนไปเดินห้างนี่แหละ แล้วเห็นโบรชัวร์โบรชัวร์หนึ่ง
แล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยลองดูก็ได้นะ

ทุบหัวมาเขาบอกให้ซื้อเครื่องสำอางถึงหมื่นนึงแต่

ฉันสามารถหาเงิน ห้าหมื่น บาทใน หนึ่ง คืน

ใช่ค่ะแล้วก็เลยไปประกวดงานต่อไป
แต่อันเนี้ยไม่มีโชคช่วยแล้ว ตุบ อ่า

แต่ว่าดวงอะก็คือไปเจอพี่เลี้ยงตัวเอง
ไปเจอเขาเขาเดินเข้ามาทักในห้างวันนั้นประกวดในห้างแบบหนูหนูอยาก

ว่าว่าเราต้องเราต้องมีดีบ้างแหละใช่ไหม เออใช่

แล้วเริ่มมาเป็นการ

กลัวโดน ด่า เออ นั่นแหละ เป็น นางงามเดินสายอะหนูพูดให้ เลย

เพราะโควิดก็สองปีกว่าเกือบสาม ปีแล้วนะคะใช่ประกวดไม่ อ๋อช่วงนั้นมันก็ประกวดอะไรไม่ได้เลย
อืมประกวดมาขนาดนี้แล้วมันจะมีปีที่ดังขึ้นมาเลย
ออนดังขึ้นมา เออ ปีที่แล้ว ใช่หยกหยก

ต้องบอกว่ามงกุฎในตู้ครึ่งหนึ่งได้จากปีที่แล้วอย่างเดียว
โอ้โห คือเรารู้สึกว่าเรา top form มาก ใช่ค่ะ

นี่เกินต้านโอ้โหผมแล้วชอบตรงนี้

คนค่ะเหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยอยู่

ออนเริ่มวันแรกเหนือเชียงใหม่ออนจำได้เลย

วันที่สามออนกลับขึ้นไปกำแพงเพชรไปเหนือ

หลังจากประกวด หก เวทีปุ๊บ

แต่ว่าปีที่สามเนี่ยปีล่าสุดที่เป็นข่าวอะ
มันมันมีรูปแบบการประกวดที่เปลี่ยนแปลงไป

ทุกปีคือไม่คือเขาจะคัดความสวยเข้าห้า

ทุกคนต้องคิดว่าแบบอุ๊ยมันรุนแรงแน่เลยอะสถานการณ์ตรงนั้นอะใช่
นั้นนะ ใช่เพราะว่ามันเริ่มด้วยการพูดแบบดีๆก่อน อ๋อ อืม

ผมมองคลิปนั้นรอบแรกเลยนะสารภาพตามตรง

ตกรอบอะ เออคุณตกรอบคุณจะโวยวายอะไร
ผู้จัดเขาแจ้งตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มประก

ก็ไม่แปลกนะถ้าออนจะไป ใช้สิทธิ์ของตัวเองเออ ใช่
ถูกต้องไหมคะออนก็ไปถามแบบถามดีๆเนี่ยแหละ

อะวิธีเดียวที่ทำให้เสียงเราดังขึ้น แย่ง

แล้วมันมีไมค์แค่สองที่ค่ะ ที่แรกก็คือที่โต๊ะกรรมการ อ่าใช
ซึ่งมันไม่จำเป็นที่ออนต้องเดินขึ้นไปบนเวทีแหละถูกต้อง แต่ออนขอกรรมการแล้วไงแต่เขาไม่ให้อะ อ่า

จำได้ไม่แม่นนะคะ แต่ออนน่าจะเปิดว่าแบบขอโทษนะคะ ออนเป็นตัวแทนของน้องอีกสี่คนอย่างเงี้ย
ออนประกวดมาเยอะเอ่อเราทุกคนรู้แพ้รู้ชนะ เราก็เคยทั้งได้ที่หนึ่งแล้วก็เคยทั้งตกรอบ อืม
แต่ว่าการประกวดครั้งนี้ออรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม พูดแค่นั้นค่ะ แล้วก็โดนตัดไมค์เลย อืม
แล้วหลังจากนั้นมันมีการแฉหรือพิสูจน์ไหมว่ากรรมการมีนอกมีในหรือว่าให้คะแนนไม่เป็นธรรมหรือว่ายังไง
หลังจากที่ไลฟ์โดนตัดไปค่ะ คนในงานจะเห็นว่ามันจะมีการโห่กันเกิดขึ้น โห่ โห่ไล่กรรมการ ใช่ใช่ใช่โหดังเลย ล่ะ
แล้วพวกเราก็ไปคุยกันในห้องข้างหลังอะค่ะ เป็นเหมือนห้องแบบห้องเต็มตัว
โดยปีนี้ไม่มีใครได้รับตำแหน่งนางสาวสมิลา สองพันยี่สิบ นะคะ
ว่าเป็นสงครามนางงามเลยก็ว่าได้
ไปทีนี้ก็คือเราก็ฝ่ายเราก็คือยืนยันขอดูคะแนนอย่างเดียวละค่ะ
แต่ก็เขาก็ไม่ให้ดูนะเขาก็ยัน ไม่ให้ดู อืม
จนเหมือนมีทีมงานคนนึงค่ะ

โดยกรรมการอ้างแบบนี้เขาบอกว่า
ใช้ระบบการโหวตในการเข้ารอบสุดท้ายค่ะ

ก็จะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบไปทันที

เขียนว่าสิบคนเนี่ยใครได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง

วงไว้แล้วแต่พิธีกรไม่ประกาศ
ไอ้แบบเนี้ยแสดงว่ามันผิดพลาดที่กรรมการใช่ไหม

เพราะว่าคำว่าผิดพลาดมันคือเรื่องที่มันไม่ตั้งใจ
นี่คือชี้ได้เลยว่าล็อกมง
ยิ่งพูดมันยิ่งแรงนะ เอาชนก่อนละกัน

ไม่ออนคิดว่ามันมันไม่
ออนไม่อยากจะใช้คำว่าล็อกมงหรือว่าอะไร
แต่ออนคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่โปร่งใสแล้วกันค่ะ
แล้วก็ไม่ยุติธรรมสำหรับนางงามทุกคนที่มีใจรักในการประกวดนางงาม
และแค่อยากจะไปประกวดเพื่อแสดงความสามารถ

แต่ว่าต่อให้เราทำดีแค่ไหนเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ถูกเลือกอยู่ดี
ซึ่งออยรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับคนทั่วไปค่ะ

เราจะดูยังไงว่าเฮ้ยมันมีโอกาสล็อกว่ะ
ถามว่าเราดูยังไงดูไม่ได้ค่ะ

มันเหมือนมันเหมือนการแบบการพนันอย่างหนึ่งอะพี่ดอมโอ้โห

แต่ว่าถ้าได้ก็ดีไปถ้าไม่ได้ก็ตามนั้น

แต่เราแค่ต้องเตรียมตัวแบบเต็มที่ที่สุด เออใช่
ทุกครั้งที่เราไปเผื่อแบบวันนี้มันไม่ใช่งานล็อกอะ
แล้วเราได้ขึ้นมาก็โชคดีไง

สมมติห้าหมื่นเวที เนี้ย ห้าหมื่นห้าหมื่น อ่า ห้าหมื่น

ส่วนใหญ่แล้วออนก็แบ่งกับพี่เลี้ยงนี่แหละค่ะ แบ่งแค่สองคนเลย แต่ว่ามันแล้วแต่สองคนเลย อ๋อ

มีแบบว่ามีคนที่เขาช่วยแบบ

เราอาจจะต้องแบ่งเขากรุบกริบนิด หน่อยครับ
ใช่ค่ะแต่หลักๆคือจะเป็นออนกับพี่เลี้ยงมากกว่า

ช่วงที่โอ้โหประกวดกี่เวทีก็ตุ๊บหมดเลย
มีเป็นตำนานเหมือนกันนะ

ออนได้รองหนึ่งอย่างเดียวเจ็ดเวทีติดเลย

ใช่มัน เจ็บกว่าที่สามนะ เออ

มันคือเราจับมือกับคนอีกคนนึง เออ
มันเหมือนเรากำลังเดินขึ้นไปถึงบันไดจุดสูงสุดแล้ว

เราโดนจอดอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราไปไม่ถึงเออ
แล้วพี่รู้ไหมที่เจ็บกว่านั้นก็คือปกติแล้วเวลาเขาประกาศตำแหน่ง
ประกาศที่สามปุ๊บเขาก็จะมอบรางวัลที่สามใช่ไหมคะ
อ่าครับ ว่าสมมติมี ห้า คนประกาศที่ ห้า ก็มอบก่อนที่ สี่ ก็มอบก่อนที่ สาม มอบก่

แต่ว่าถ้าประกาศที่หนึ่งกับที่สองเวลาจับมือกันเขาจะประกาศที่หนึ่งก่อน

ไม่มีตากล้องมาถ่ายแล้ว ไม่มีตากล้องเราถ่ายรูป

ไม่มีแล้วคือ มันเหมือนเราเป็นคนที่ถูกลืม เออเนาะ

ตอนได้รองหนึ่งติดต่อกันเจ็ดเวทีอะพี่โดม
พอได้รองอันดับหนึ่งบ่อยๆเนี่ยมันมัน burnout มันหมดไฟบ้างไหมออน
มีค่ะมารู้สึกแบบเราทำไมเราดีไม่พอสักทีอะ
มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น อันนี้ตอบอาจจะดูนางงามนะ
แต่มันคือความคิดที่ออนฉุกคิดขึ้นมาจริงๆวันที่ออนคิดว่าออนอยากจะเลิกประกวด
คือแต่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้อะไรเลยนะ มันไม่เคยได้อะไรเลยอะ
แต่ว่านี่เราแบบคือเราใกล้แล้วออนเลยคิดว่าเออเราอาจจะต้องไปปิดจุดบอดของเราอีกสักนิดนึง

มีคนนี้ชอบมีผู้ใหญ่ท่านนี้ติดต่อมา

มีค่ะมีมีออนมีมีเยอะเลย

ถ้าเขาติดต่อเรามาโดยตรงเราก็ไม่
ตอบ ถ้าเขาติดต่อมาจากทางพี่เลี้ยงเรา ครับ

หนูเป็นนางงามเท่านั้น

เงินเท่าไหร่ก็ไม่ได้ซื้อหนูไม่ ได้ อืม

โอ้โหมี offer ขนาดนี้ เอ้ย ไปยุโรปด้วยเปล่า

นี่คือเขาจะมาติดต่อณเวทีประกวดเลยไหม

ใช่จะแบบหลังบ้านอะไร

เพราะว่าออนต้องบอกว่าหา contact ออนไม่ยากเลยค่ะ
ครับ แบบ Facebook อะไรเงี้ยเพื่อนออนก็เยอะคนติดตาม

คนใกล้ตัวที่เป็นอาจจะเพื่อนนางงามประกวด

เขาเจอแบบนี้แล้วเขารับมีไหม

ออนไม่ได้อยากให้ทุกคนมาด้อยค่าการเป็นนางงามนะคะ อืม
แต่ออนรู้สึกว่าต่อให้ออนไม่พูดอะ

ออนว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคน
ออนไม่รู้ว่าแต่ละคนมีความลำบากในชีวิตมากน้อยขนาดไหน
เพราะว่าแต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางในชีวิตของตัวเอง

หรือด้อยค่าเพื่อนอ่องออนคนไหนที่เลือกทำ
ครับ เพราะว่าเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาเองที่เขาอยากจะทำในตรงนั้น อื
เพราะฉะนั้นแล้วออนอยากจะให้ทุกคนเคารพการตัดสินใจมากกว่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะมันคือสิทธิในเรือนร่างของเราเอง
ครับ ใช่ค่ะ แล้วเรื่องเพื่อนที่ประกวดด้วยกันน่ะ

เล่นของนินทาซุบซิบปล่อยข่าวอะไรแบบนี้
ไอ้เรื่องซุบซิบมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของผู้หญิง
อ๋อใช่ อ๋อถ้าแบบว่าออนก็จะมีเพื่อนอยู่แล้ว
แต่ถามว่ามีคนที่แบบไม่ถูกจริตกันไหมมันก็มี
ไม่ถูกจริตคือไม่ไม่ชอบขี้หน้าแค่นั้นเลย
ไม่ชอบคือแบบมันเห็นหน้าเรารู้สึกว่าแบบคุยกับอีนี่ไม่ได้ว่ะอย่าง

แต่ถามว่ามีถึงขั้นแบบผลักกันไหมอะไรไหม

ใช่แต่เขาก็คือมาแบบเต็มกำลังเลย

แล้วนอกจากนั้นเล่นของเล่นของพี่ว่า

ก็คือเหมือนมันจะมีแบบนางรูป

เขาจะแบบอุ้ยวันนี้ผมหนูสวยจัง

แล้วคือหลังจากรูปปุ๊บก็คือตุ๊บเลย

ทุกคนแบบอุ๊ยบนเวทีออร่ามากเลย

หน้าเขามันไม่ได้เหมือนคนป่วยอะ
ออนแบบได้ยินแบบเหมือนแม่เขาอะค่ะ

ก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปทำใส่คนอื่นอะไรอย่าง

พวกเครื่องดื่มอาหารอะไรแบบนี้มัน

คือเหมือนแบบมีพี่ที่

แล้วทีนี้วันนั้นเขาไปรับน้ำดื่ม

หนูไปรับน้ำจากพี่คนนั้นมาค่ะ

ชุดอุปกรณ์เครื่องประดับอะไร

เอาไป สามสี่ ชุดตลอด เผื่อก็คือแบกแบบแบกไปเยอะมากเลยทั้งที่ส่ง เด็กประกวดคนเดียวแต่ราตรีสี่ชุดอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ครับ เออ อ๋อครับ เอาอย่างเวทีลอยกระทง หก เวทีใช่ไหม แล้วเรา
มีเวลาเตรียมตัววันหนึ่งไปอีกเวทีหนึ่งวันหนึ่งไปอีกเวทีหนึ่ง เพราะว่าออนรู้ว่าออนจะมีตารางหกวันเนี้ย

ประมาณสองอาทิตย์ก่อนที่จะเริ่มประกวดงานแรกค่ะ

ออนอะจะแบ่งหัวตัวเองเป็นสองฝาก

ฟากหนึ่งจะเป็นคำถามเรื่องทั่วไป
ที่มันอาจจะถามได้ทุกจังหวัดเลย

เรื่องเอ่อปัญหาครอบครัว อ๋อ
เรื่องเกี่ยวกับการเงินการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มีชื่อผู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำ

เออใช่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะถามเรื่องทั่วไปหรือเปล่า

เราดึงออกแล้วเปลี่ยนใหม่ตลอดทุกที่ที่เราไป
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จังหวัดที่ เราไปใช่ค่ะ

ช่วงเวลาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประกวด
ไม่ต้องเตรียมตัวไม่ต้องทำการบ้าน

ว่างๆวันที่ปล่อยฟรีสบายๆทำอะไรบ้างอะ
ใช่ออนก็จะเทรด บ้างเทรดหุ้นบ้างอะไรบ้างเทรด การเงินหุ้น

แต่ว่าคุณแม่เขาก็ไม่ไม่เคยขัดขวางอยู่แล้วเรื่องความฝัน

แต่ตอนนี้ก็ยังรออยู่แต่เราก็เราบอกว่า

อันนั้นไว้ทำให้เตามันลื่นๆไม่ใช่เหรอ ใช่

คนเป็นนางงามอ๋อคนแบบนี้ คนเป็นนางงาม
แต่ออนจะมีวิธีการกินของออนอย่างเช่น

ออนจะเริ่มชะลอการกินอะไรพวกนี้แล้ว ครับ

แต่ว่าการกินคือความสุขที่สุดในชีวิตของเขา

โอ้โห ดูไม่น่าจะประกวดนางงามได้เลยนะ

มันไม่จำเป็นว่าเราต้องมาทำให้ชีวิตเรามันยุ่งยากลำบาก

เลี้ยงได้ออนไม่ได้ขอเงินแม่เลยตั้งแต่เรียนจบ

ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้ดังไม่ได้อันดับสูงๆบ่อยๆเขา

ค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าผมพี่เลี้ยงเราจะเป็นคนลงทุนให้ อ๋อ

แล้วแต่คนบางคนก็คือพี่เลี้ยงก็พาไปศัลยกรรมฟรี

เออฉันทำจมูกให้เธออะ เธออยู่ประกวดกับฉันนะ อ่า

Average เดือนหนึ่งถ้าออนประกวดเยอะก็หกหลัก หก

ถ้าเดือนนี้แบบเออไปงานที่เงินรางวัลน้อย
ไม่ค่อยเยอะอย่างเงี้ยแบบเงินรางวัลหมื่นหนึ่งสองหมื่น
ออนก็อาจจะได้ประมาณแบบ สี่หมื่น ห้าหมื่นต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะ

อย่างออนบอกเลยว่าตอนที่ออนได้เข้ามาเป็นนางงามเนี่ย
เพราะว่าออนบังเอิญเจอกับพี่เลี้ยงในห้าง

แต่สมัยเนี้ยมันจะมีแบบมีเพจ

คือถ้าอยากเป็นนางงามอะค่ะแค่คลิกเดียว

ถือว่าถ้าแบบไม่รู้ว่าจะไปยังไงจริงๆอะ

เหรอเป็นคนดันให้ โอ้โห อ๋อ ไม่แต่ส่งให้พี่เลี้ยงคน นู้นคนนั้นคนนี้ได้ใช่

จากคนในสังคมจากในโซเชียลจากกรรมการ

แม้กระทั่งคนที่เมื่อกี้เราคุยเรื่อง

ไม่ว่ากันเป็นสิทธิในเรือนร่างของเขา

แก้ว Bottoms up เลยฮะ นะคะ โอเคค่ะ พี่อยากให้นิยาม

คือคุณต้องไปเดินมากพอแบบที่ให้ทุกคนจำหน้าคุณได้แล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วออนไม่ไม่ได้เกลียดกับคำนี้เลย
แต่ออนเกลียดในวันที่ออนเลือกที่จะก้าวเข้าไปในเวทีใหญ่
แล้วเขามาพูดว่าออนเป็นแค่นางงามเดินสาย

จะสามารถเป็นนางงามเวทีระดับประเทศได้หรอ
สายเป็นยากกว่านางงามระดับประเทศอีก ฉัน record ค่ะฉันใช้อันนี้แหละค่ะ ช่างฉันใช้อั น นี้เลยค่ะ มันโคตรเรียวเลยแล้วมันใช้บัตรไม่ ได้เลย Record ไปแล้วฮะแม่ เออ เนี่ยคือจริงๆเวลาคนเรียกมาสัมภาษณ์รายการอะ
ไม่ได้แฟนคลับเพิ่มเลยนะคะทุกครั้งอะ มีคนเกลียดเพิ่มขึ้นตลอดเลยอะ มีแต่ คนเกลียด
ได้โปรดนะคะ ได้โปรดทำให้คนรักออนเพิ่มขึ้น ใครจะเกลียดออนนะ จะมีพี่คนหนึ่ง
ยนเหมือนกัน หยอกหยอกหยอก